คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรายังตามเรื่องราวของนายกุศลศรีอริยะนะคะ
ที่ประกาศตัวว่าเป็นศาสดาองค์สุดท้าย
มากรอบกู้โลกแล้วก็เปิดสำนักอยู่ที่หนองบัวลำพูอะค่ะ
เพราะว่าจะมีลักษณะของการทำกิจกรรม
ที่เขาอ้างว่าเป็นลักษณะของการปฏิบัติธรรม
แต่หลายกิจกรรมมันทำให้เกิดคำถาม

มีการอ้างว่าสามารถรักษาโรคได้อะไรได้

เดี๋ยวไปดูการทำกิจกรรมของพวกเขาเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยไปพิเคราะห์ด้วยกันนะคะ
ขึ้นบาปขึ้นกรรมในดวงจิตอยากของทุกคนและในดีเอ็นเอทุกเซลล์ของมนุษย์ที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามไปแล้วทุกคนด้วยจิตปริตวาจาปริตจงเกิด

คนนี้คือนายกุศลศรีอริยะนะคะ

พระศรีอริยเมตรัยศาสดาองค์สุดท้าย

เปิดสำนักที่จังหวัดน้องบัวลำพู

มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอะไรด้วยมีการร้องรำทำเพลงกันด้วยแต่เนี่ย
กิจกรรมแบบนี้ นี่คือเมื่อคืนเลย นายกุศลศรีอริยะเนี่ยค่ะเดิมเนี่ยนะคะชื่อว่านายกุศลหมีเทศเป็นอดีต
สสสุโขทัยอายุหกสิบห้านะคะ

เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นพิธีล้างบาปกรรม

มันเป็นพิธีที่ทำให้คนเจ็บป่วย
หายจากอาการเจ็บป่วยได้

ตามที่เห็นตามที่เข้าร่วมพิธี

ประมาณสักสามสิบคนได้นะคะ ครับ

สิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาพูด

นี่นี่
อริยะอริยะอริยะอริยะ

ก็นี่ไงมันคือการล้างบาปกรรม

โอ้โห นี่นี่ถือถุงรอเลยนะ
อาเจียนเหมือนจะรู้ว่าตัวเองจะแบบบาปกรรมออกมาด้วยการอาเจียน
ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับต้องกราบขออภัยด้วยเผื่อ
เผื่อใครเห็นภาพนี้แล้วมันแต่อย่างนี้ค่ะ

ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเพราะมันมีหลายกิจกรรมจริงคุณผู้ชม
ที่มันมีวิธีการปฏิบัติที่ผิดแผกแตกต่างไปจากการปฏิบัติธรรมทั่วไป

แล้วมันมีเรื่องของการเรียรายเงินบริจาคที่เราต้องคุยกันเพิ่มเติมด้วย

แต่ว่าคุณผู้ชมคะ นายกุศลศรีอริยะที่เป็นอดีตสสหลายสมัยเนี่ยค่ะ
เขามีโปรไฟล์การศึกษาไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม ไม่ธรรมดา
ก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วทำไมคนเป็นถึงอดีตสอสอตั้งหลายสมัย
ประวัติการโรงการเรียนอะไรเนี่ยดี
ทำไมถึงอยู่ดีมาประกาศตนเป็นพระศรีอริยเมตรัย

จากเคยเข้าสภาปราศัยในสภา
แล้วทำไมอยู่ดีกลายเป็นอยากจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ

ทีมข่าวได้ไปคุยกับนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะที่กำกับดูแลสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
เกี่ยวกับพฤติกรรมของนายกุศลศรีอริยะคนนี้ค่ะ
เราก็ได้ข้อมูลมาว่าได้มีการหารือกับสำนักพุทธแล้ว
ไม่พบว่ามีการนำคำสอนของพระพุทธศาสนาไปใช้

นายกุศลศรีอริยะไม่ได้นำคำสอนตามหลักการของพระพุทธศาสนาไปใช้
ไม่ได้มีการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้า
แต่สิ่งที่เขาทำกันเนี่ยมันเหมือนกับการตั้งรัฐธิขึ้นมารัฐธิหนึ่งอะค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นพระเขาไม่ได้บอกว่านี่คือวัดสำนักสงฆ์หรืออะไร
เขาไม่ได้เอาหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาไปใช้
ดังนั้นมันไปเอาผิดเขาไม่ได้

รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกกับเราแบบนี้
เพราะว่าคุณกุศลเนี่ยเขาเคยบอกว่า
หน่วยงานด้านพุทธศาสนาอะไรเนี่ยไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับผมนะ

คือลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับเขาตั้งรัฐธิขึ้นมา
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเองเชื่อเอง

แต่เขาไม่ได้นิ่งเฉยนะ
คือสำนักพุทธก็เฝ้าติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ

ล่าสุดค่ะได้มีการตักเตือนพระชวโรธ อานุภาวเต จังหวัดขอนแก่น
และพระวิทยาที่อ้างตัวว่าเป็นหลวงพ่อพระพุทธเจ้าน้อย
จังหวัดนครราชศรีมา
ที่เดินทางไปร่วมกิจกรรมกับนายกุศลศรีอริยะ
เมื่อสามสิบมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ทางสำนักพุทธได้เตือนพระสองรูปนี้
พระสองรูปนี้ก็เลยรับปากว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยว

รวมถึงสำนักพุทธบอกว่าตอนนี้จับตาผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นลูกศิษย์เอกของนายกุศลศรีอริยะมักจะนั่งข้างกัน
คนนี้เขาอ้างตัวแบบนี้เขาอ้างว่าเป็นแม่ของพระพุทธเจ้า
ทั้งห้าพระองค์ตรงนี้สำคัญตรงนี้น่าจะเอาผิดได้

ตรงนี้ถือว่าเป็นการบิดเบือนคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนา
ตรงนี้เอาผิดได้ค่ะแล้วก็จะเอาผิดแน่นอนค่ะ
ก็เฝ้าติดตามอยู่อย่างใกล้ชิดว่า เขา ได้มาทำผิด หรือไม่อย่างไร
ตามพระบัญญัติสงฆ์นะครับตามพรบสงฆ์หรือตามกฎหมายเกี่ยวกับ ศาสนานะครับ
เท่าที่เห็นเท่าที่ดูก็คือจะยังเป็นรัฐธิรัฐธิหนึ่งที่ที่เขาคิดค้นและตั้งขึ้นมา
ก็คงท่านเป็นถึงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนนะครับต้อง น่าจะ สองสมัยขึ้นไปนะครับ
ก็คิดว่าท่านคงมีวุฒิภาวะในส่วนหนึ่ง
เราต้องบอกว่าเขายังไม่ได้ใช้คำว่าศาสนาพุทธไปสอนไปนั้น
เขายังเป็นเจ้ารัฐธิของเขานะครับซึ่งเขาเขามีความเชื่อในส่วนส่วนตัวของเขา
แล้วก็มีอาจจะมีพี่น้องประชาชนที่เข้าไปหลงเชื่อหรืออะไรอย่างไร
ตรงนี้เราก็ต้องไปดูในกฎหมายอื่นนะครับต้องมีเจ้าที่บ้านเมืองด้านอื่น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรุงยาอะไรก็ดีหรือเรื่องของ การที่มีพฤติกรรมที่ หลอกลวง
หรืออะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยมันอันไหนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย
หรือเกี่ยวข้องกับศาสนาแล้วก็มีการบิดเบือน ในหลักคำสอนของศาสนา
เดี๋ยวเราต้องดำเนินการอย่างแน่นอน
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตอนที่นายกุศลเป็นสสเนี่ยนะคะ
ตัวเองยังไม่ทันได้เป็นสอสอไม่ทันได้ร่วมงานก็เลยไม่ได้รู้ว่ามีพฤติกรรมยังไง
ไม่เห็นนะครับไม่ไม่ไม่เคยเห็นนะครับตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เป็นตอนแกเป็นนะครับผมยังไม่ได้เป็นนะครับ
อ่าฮะแต่ก็เคยเห็นเคยเห็นเคยฮะไม่มีไม่มีไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้ครับ
แกก็นับถือศาสนาแกก็คงเข้งในเมื่อเมื่อก่อน
แล้วก็คงปัจจุบันนี้ก็ไม่ทราบว่าแกมี มีจิตใจอย่างไรนะครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะไป ล่วงรู้ถึงจิตใจข้างในได้
แต่แกก็ยังดูแกยังก็ยังค่อนข้างสมรรถะอยู่นะ
ยังเห็นอยู่ที่แบบเหมือนกับค่อนข้างที่จะเป็นไม่ไม่ใช่เป็นหรูหลาที่ที่อยู่
สังเกตจากภาพที่อยู่
เราก็ให้ท่านฟังโดยการดูแลเรื่องการทำงานก่อนนะฮะ
เผื่อท่านจะได้หายข้อสงสัยว่าเออตกลงแล้วจะจัดการไม่จัดการแบบไหนยังไง
นะครับทางสำนักพุทธเนี่ยก็จะดูเป็นประเด็นประเด็นไป
ว่ามีอะไรที่ทำให้มินเมต่อเรื่องของพุทธศาสนาหรือเปล่า
แต่ถ้าใครคิดว่าถูกหลอกลวงอะไรยังไง
อันนั้นก็เป็นเรื่องทางขดงคดีอะไรก็ว่ากันไป
ท่านผู้ชมครับพิธีเมื่อคืนนี้เนี่ย
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราไปดูนะฮะ
การปฏิบัติธรรมของนายกุศลศรีอริยะกับบรรดาลูกศิษย์ประมาณสามสิบคน
ที่สวนธรรมชาวศรีวิรัยที่จังหวัดหนองบัวลำพู
เพราะนายกุศลบอกว่าสิ้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบ สามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ย
จะมาปฏิบัติธรรมอีกสองวันใครไม่เชื่อให้มาดู ค่ะ
พิธีกรรมการสวดมนต์ล้างบาปที่นายกุศลศรีอริยะอ้างว่า
สามารถขับพิษออกจากร่างกายและรักษาผู้ที่เจ็บป่วยให้หายขาดได้
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ลูกศิษย์เรียกกันว่าเป็นเจ้าแม่มณีแก้ว
อ้างว่าเป็นแม่ของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
แล้วก็ถือเป็นสิทธิ์เอกคนหนึ่งของนายกุศลศรีอริยะ
บอกให้ลูกศิษย์ ทำสมาธิเป็นเวลาสามนาทีเพื่อให้คลื่นพลังงานทำงาน
พร้อมกับชี้แจงวิธีการปฏิบัติให้กับลูกศิษย์
แล้วลูกศิษย์ก็เปล่งวาจาขานรับด้วยคำว่าโสสิโสสิ พูดอย่างนี้อยู่หกครั้ง
แล้วต่อด้วยการเปล่งเสียงคำว่าอาริยะอาริยะเนี่ยฮะแบบดัง
ดังต่อเนื่องกันหลายครั้ง
ของเราเป่าออกมาเป่าให้หมด อาริยะอาริยะอาริยะอาริ
ยะอริยะอริยะอริยะอริยะอริยะอริยะอริยะอริยะอริ
มือออกเหมือนกับการแผ่รัศมีรังศรีอะไรอย่างนี้
นะครับทำสัญลักษณ์โสสีอะไรของเขานี่แหละ
วิธีการล้างบาปเพิ่มบุญคือลูกศิษย์ต้องนั่งกำมือ
เพ่งกระแสจิตไปที่นายกุศลศรีอริยะ
แล้วนายกุศลเนี่ยจะใช้กระแสจิตเผาดวงจิตล้างบาปให้กับลูกศิษย์
ถ้าใครมีบาปมีกรรมเนี่ยจะอาเจียนออกมา

บางคนพอท่องไปเรื่อยก็ร้องไห้ออกมาก็มีนะฮะ

ไปใช้มืออย่างนี้ฮะแตะมือเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่ศีรษะ
เพื่อให้สงบนะคือทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อ
ส่วนบุคคลและกลุ่มบุคคลนะฮะใช่ค่ะท่านผู้ชมครับ
คือทำพิธีกันเสร็จเมื่อคืนเนี่ยเขาบอกเขาทำสองวันสองคืนนะ
มีนาคมนะคุณติก็ไปคุยกับลูกศิษย์ของนายกุศลนะครับ
บอกเออหลังร่วมพิธีแล้วเป็นยังไงบ้าง
กับมีลมหรืออะไรครับทำพยายามจะดันออกมาให้เราอ้วกให้ได้ครับ เป็นเป็นแบบไหนลูกแบบก้อน มันมันจะดันขึ้นมาเลยครับ มันไม่เป็นก้อนนะครับ เราคิดว่าอาการ
มันมันคืออะไรครับผม อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพอดีได้เข้าพิธีกับ ครับ ท่านเขาก็มันได้มีอันนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนั้นตอนที่เรานั่งหลับตาเราเราพูดท่องท่องนู้นท่องนี้ท่องนั้น
ในหัวเราเป็นยังไงครับ
พอถึงจนลึกเข้าไปลึกเข้าไปค่ะ
พอลึกเข้าไปแล้วก็ตามเสียงอาริยะอาริยะอาริยะไปเรื่อย
พอไปเรื่อยจนถึงขีดที่สุดแล้วอันนั้นปล่อยไปแล้วไม่รู้ว่าคลางมันก็มันก็เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แต่เรามีความรู้สึกว่ามันคุมไม่ได้มันลิ้นมันก็ไปค่ะ
คุณผู้ชมคะติค่ะนักข่าวของเราก็เนี่ยติดตามเรื่องของการทำกิจกรรมที่นี่มาอย่างต่อเนื่องอะนะ

ติเองใส่ชุดขาวเหมือนเขาด้วยนะคะ

ก็จะได้ไปทำข่าวได้แบบสบายใจก็เหมือนกันอะไรแบบนี้แหละ

ก็ใส่ชุดขาวไปติดตามทำข่าวนะคะ

มีชาวบ้านพาครอบครัวนึงมาค่ะ

ขับรถกระบะมาเลยคนนี้คือเป็นผู้ป่วยติดเตียง

รักษาเพราะเขาอ้างว่ารักษาโรคได้ไง ใช่ โอ้โหก็หามมา มานอนตรงหน้านายกุศลศรีอริยะเลย ให้มาช่วยรักษา อ่า
กุศลศรีอริยะกับเจ้าแม่มณีแก้วเริ่มเลยค่ะคุณผู้ชม

นี่คือการทำพิธีรักษา
นายกุศลศรีอริยะลุกขึ้นแบร์มือแผ่กระแสจิต
แผ่กระแสจิตให้ผู้ป่วยแบบนี้
แล้วพยายามจะให้ผู้ป่วยท่องคำว่าอริยะอริยะอริยะ
แล้วเอามือไปตีหน้าผากผู้ป่วย
ส่วนเจ้าแม่มณีแก้วเอาดาบนะคะเจ้า

แล้วมีคาถาอะไรก็ไม่แน่ใจติบอกว่าฟังไม่ออกขออภัยจริง
งั้นดูภาพกันเลยดีกว่า
นี่ค่ะ นี่คือการทำพิธีรักษาผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
เจ้าแม่มณีแก้วก็นำน้ำอุ่นมาให้ผู้ป่วยติดเตียงดื่ม
ผู้ป่วยคงจะคอแห้งเพราะว่าผู้ป่วยต้องท่องคำว่าอริยะไปด้วยนะ

ท่องนานค่ะก็ต้องดื่มน้ำค่ะ
แล้วก็บอกกับญาติของผู้ป่วยว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
บอกว่าเนี่ยนะอาการป่วยเนี่ยเกิดจากกรรม
ก็ต้องให้ภรรยากับลูกมาทำพิธีขอขมาลาโทษ
ที่ลูกกับภรรยาเคยล่วงเกินเป็นเรื่องของเวรกรรมอย่างนี้

เคยก้าวล่วงเลยเคยทำเป็นเวรกรรมกับข้ามาทุกภพทุกชาติ
ก็ตัดลงมา

เมื่อข้าสำนึกได้แล้วนึกผิดได้แล้ว

และเธอโปรดขอเอาให้อภัยกับ
ภัยทานอภัยกรรมแก่ข้าด้วยเถิดครับ

พูดดัง อโหสิก่อน ไม่อโหสิอย่าพูดคำอื่นอย่าพูดคำ สุดท้ายนะคะ ยังไงฮะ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
แต่ปีห้าศูนย์ เดินไม่ได้เจ็บปวดตามร่างกายแขนขายกไม่ได้กินยาจากทางโรงพยาบาลมาตลอด หาหมออยู่แต่มาทำพิธีเนี้ย ก็แค่มีกำลังใจมากขึ้นก็เท่านั้นเองนะคะ อ่า ก็ไปหาหมออยู่ ครับ อืมก็อาจจะเหมือนกับทราบข่าวก็เลยมาประมาณอย่าง นี้อะก็ยังไง เขาลองมาดู